ล่าสุดเล่นละครชื่อเบามาก

ไม่ใช่นางเล่นละครเรื่องนี้
แล้วปรากฏว่าแทสยาก็ต้องเลิฟซีมเยอะ

งานไปแล้วแฟนไฮโซเขาเจ้าของเต้นรถแบบว่ารวยมาก

เขาบอกว่าหลังจากที่แบบเลิกกับพี่โจอี้บอยประมาณสามปี

เรื่องของตัวเองแล้วก็เรื่องของเพื่อนด้วย

เลิฟซีนนี้สามีจะว่าไหมจ๊ะ

เหมือนเขาก็คงแบบภูมิใจว่า

ก็เหมือนเขาเรียกว่าคิดซะว่าแบบ

ถามว่านางห่วงไหมนางก็ห่วงนะแต่นางเป็นเหมือนแบบ

อารมณ์เด็กนอกแบบฝรั่งอะคืออารมณ์เหมือนฝรั่งนางจังจะอารมณ์แบบไม่ใช่
ผู้ชายไทยอะแต่อะไรที่มันมากเกินไปอะไรเขาก็จะเตือนว่าเอ้ยมันมากเกินไปนะ

ก็ตามนั้นก็ให้นางบอกเองดีกว่า เมามอยบอกว่าแฟนกวางก็รวยนะเธอ